เรื่องของน้ำท่วมแน่นอนคุณผู้ชม

อดข้าวอดน้ำกันสองวันสองคืน
น้ำมันท่วมไปไหนก็ไม่ได้เหมือนติดเกาะ
แล้วคนไปช่วยก็ไม่มี

ระบายออกมาเป็นน้ำตาเป็นเสียง

คือได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วมันสะเทือนใจ

หิวทั้งเหนื่อยทั้งเสียหาย
คือภาพที่เห็นนั้นน่าจะเป็นคุณพ่อของชายหญิงสองคน

คือเหมือนแบบสติมันหลุดอะ

ไม่รู้จะทำยังไงดีอะมันไปหมดแล้วอะเนี่ยฮะ
แล้วก็ลูกก็เลยไปอุ้มตัวกลับมานะ
เพราะว่าข้าวของทุกอย่างที่มันสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง

อันนี้เป็นภาพของชาวบ้านที่หมู่หนึ่งตำบลปากแควร์ที่สุโขทัยนะ
เดือดร้อนมากเลยก็เลยมีคลิปนี้ออกมานะฮะ
แม้ว่าตอนนี้สิ่งที่มันไปตามน้ำแล้วเนี่ย

จะมีบางส่วนที่เขาบอกว่าต่อเติมที่มันออกมาจากบ้านเนี่ยนะฮะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดน้ำท่วมสูงแบบนี้นะ
อีกไม่นานเขาบอกว่าตัวบ้านเองมันคงหลุดไปกับตามกระแสน้ำแน่

นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านจริงนะคุณผู้ชม
บ้านนี้อยู่ที่หลังวัดราชสัทธาธรรมหรือว่าวัดปากแควร์ที่สุโขทัย
โอ้โหน้ำท่วมตั้งแต่ตั้งแต่ถ้าเกิดนับถึงวันนี้ก็วันที่สามที่สี่แล้ว

มีอีกคลิปหนึ่งเป็นการระบายความรู้สึกของลูกสาวเจ้าของบ้าน
ไม่มีหน่วยงานไหนไปเหลียวแลเลย

คือพวกเราอยู่หลังวัดปากแควร์
หมู่หนึ่งนะคะเป็นจุดที่เขื่อนพัง
ตอนนี้บ้านมันจะพัง โรงรถอะมันไปแล้วสวะมันติดอะ
ไม่มีหน่วยงานเลยเข้ามาดูแลเลย เราจะอยู่กันไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมอะแม้กระทั่งข้าวน้ำอะวันนี้ยังไม่มีส่งให้กินอะ
เราก็ไม่ว่า ทำไมไม่เข้ามาดูแล
ไม่เข้ามาสอบถามไม่เข้ามาดูแลอะไรสักนิดเลยอะไม่มีอะ
เราจะอยู่กันไม่ได้อยู่แล้วอะ เนี่ยมันเป็นทางน้ำที่มันพังเนี่ย
แล้วโรงรถมันก็พัง มีไหม
ไม่มีเลยอะบ้านนี่สว่างมันก็ติดอะ
ทำไมอะมีทหารมีกองกำลังมีตชดไว้ทำไมอะ
มาถ่ายรูปเหรอ พวกเราอยู่กันไม่ได้แล้วเนี่ย
คุณผู้ชมได้ฟังแล้วรู้สึกอย่างไร ส่งมา บอกหน่อย เราฟัง แล้วโอ้ คือพวกเรา อยู่หลังวัดปาก แคว
น้ำตาคลอนะ รู้สึกแบบสงสารเหลือเกินนะฮะคือมันเป็นความเดือดร้อนจริงจริงอะ
คุณผู้ชมตอนนี้นะคนแชร์คลิปนี้เยอะมากเลย
ติดแฮชแท็กไปถึงผู้ว่าสุโขทัยเลย ทำไมไม่ไปดูเขาบ้าง นะ
ชาวบ้านในพื้นที่ปากแควร์นี่เป็นภาพนี้ก็อะนะฮะก็ลงไปช่วยเป็นที่เรียบร้อย
อีกหนึ่งหมู่บ้านที่เจอคือหมู่เจ็ดอยู่ที่ปากแควร์เหมือนกันนะฮะ
น้ำท่วมนะเข้าวันที่สองและชาวบ้านก็ยังเดือดร้อน
เนื่องจากว่าน้ำยังทรงตัวไม่ลดเลยนะฮะ
หลายครอบครัวขนข้าวขนของไว้บนถนนมันสูงกว่าบ้าน
เต็นต์พักอาศัยกันต้องเผชิญปัญหาตามมาคือยุงกัด
พอน้ำมาน้ำขังน้ำท่วมยุงก็เยอะ

เอาไฟฉายเอ่ยเอาเทียนเอ่ยเทียนพรรษาเอ่ยไปจุด
เพื่อส่องดูเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนจากการที่ถูกโจรขโมยของนะครับ
จากยุงแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือโรคเท้าเปื่อยและท้องร่วง
เพราะฉะนั้นนะคะเข้าให้ความช่วยเหลือเขากันหน่อยนะคะ
ส่วนคนนี้ค่ะเข้าไปเลย

ไปพร้อมกับทีมมูลนิธิร่วมกับตันยูลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
จุดนี้ที่เข้าไปจุดแรกคือซอยทางเข้าวัดไซย้อยตำบลคลองกระจง
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ที่เข้าไปจุดนี้เพราะว่าน้ำมันสูงประมาณสามเมตร
รวมถึงที่ตำบลย่านยาวน้ำก็สามเมตรเช่นเดียวกัน
พอชาวบ้านทราบว่าคุณบินเดินทางไปไปให้ความช่วยเหลือ
ดีใจค่ะมารอรับความช่วยเหลือกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ
ขอบคุณคุณบินด้วยและคาดว่าน่าจะไปอีกหลายพื้นที่นะคะ
คืออยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร็วแบบที่คุณบินเขาทำกับคนในมูลนิธิเขานะ

มีเงินมีของมีคนรีบเข้าไปเพราะชาวบ้านเขารออยู่ ค่ะ
ส่วนพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย
นี่มาอีกอำเภอหนึ่งแล้วนะคะจุดนี้ มี ถูกกระแสน้ำ
จากแม่น้ำยมไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ประชาชนค่ะ
ประชาชนก็ต้องอบพยพไปอยู่ด้านนอกนะคะ
โรงเรียนประกาศหยุดการเรียนการสอนไปแล้วสี่โรงเรียนตอนนี้ค่ะ
เราไปที่จังหวัดแพร่บ้างครับคุณผู้ชม
นางสาลิสาม่วงใหม่ครับพัฒนาการจังหวัดแพร่
พร้อมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
เขาก็ลงพื้นที่ไปตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยนะฮะ
ที่บ้านหาดรั่วอำเภอวังชิ้นแล้วก็บ้านปากจอกใหม่

มอบสิ่งของให้กับผู้ที่ประสบอุทธกภัยในพื้นที่นะครับ
ส่วนที่นครพนมไปดูอีสานตอนเหนือกันหน่อยครับ
อำเภอธาตุพนมนะฮะหลังฝนตกลงมานานนับชั่วโมงก็น้ำท่วมขังหลายจุด
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนะฮะตำบลธาตุพนม
รวมถึงวัดในพื้นที่นะฮะก็คือวัดพระธาตุพนม
บางจุดน้ำสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
เนื่องจากว่าน้ำไม่สามารถไหลระบายลงมาแม่น้ำโขงได้ทัน
อีกทั้งยังมีสิ่งปลูกสร้างที่ขวางทางน้ำมาก
ก็ต้องเร่งระบายน้ำออกพร้อมกับตรวจสอบทำความสะอาด
ตามร่องระบายน้ำต่างจุดระบายน้ำต่างป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังอีกนะครับ
อันนี้ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับรับชม